ควันหลงน้ำท่วมยังไม่หมดนะครับ ที่จะพาไปดูเป็นโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์อยู่แถวอุดมสุข
เชื่อไหมว่าเป็นคนงานทำเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน ตกลงทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นคนหาปลา
นั่นสิ เนี่ยฮะช่วงนี้ก็ออกทำคลิปออกแนวประชดกันนั่นแหละนะครับสังเกตดี

หวานแหเนี่ยเพื่อนทำเป็นโยนก้อนหินไปกลางบ้านทำเหมือนกับปลามันฮุบอะ
จากนั้นอีกคนก็หวานแหแม้เสียงคนถ่ายคลิปก็จริงจังสุด

ไม่ได้เออนะครับบางคนก็ทักท้วงบอกว่าโอ้โหพี่
น้ำดูสีน้ำพี่ปลามันจะอยู่ไหวเหรอ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่อุดมศุกร์ห้าสิบหกเขตประเวทกรุงเทพมหานครครับ
ก็ถือเป็นนะกิจกรรมคลายเครียดไปนะครับ
ระวังระวังกันหน่อยแล้วกันเพราะสัตว์มีพิษมันอาจจะมากับน้ำ
คุณผู้ชมน้ำท่วมกรุงเทพครั้งนี้เนี่ยนะฮะคนไปทำงานก็ลำบากใช่ไหม
นี่ปุ้ยบ้านอยู่ไหน ให้รถไปรับแบบนี้ไหม

เจ้าของโพสต์เล่าบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้รถเก็บขยะขับผ่านพี่เขาก็ใจดีชวนขึ้นรถ

คิดว่าเออเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังก็ได้
แต่เหลือไปเห็นตรงกลางมันมีบันไดที่พี่คนเก็บขยะเขาใช้ยืนใช้โหนนะนะ
ก็เลยขึ้นไปยืนเกาะโหนอยู่ตรงนี้
พอมาถึงออฟฟิศมาส่งถึงหน้าออฟฟิศเลยนะ

ทำไมขึ้นไม่ไปขึ้นนั่งหน้าข้างคนขับวะที่ก็ว่างคือแบบว่าอ๋อสงสัยจะชินจากการที่เคยโหนรถสองแถวฮะ
นี่แหละครับรถประจำตำแหน่งเป็นแบบฟิลเหมือนลูกสาวผู้ว่ากทมนั่งรถหลวงมาทำงานอันนี้เขาเป็นการ

ยกผู้ว่าชัชชาติผู้ว่าชัชชาติเรียกหา